วันที่ผ่านมาแอมมี่ทำให้สองแม่บ้านหัวเราะกันไม่หยุด
แต่วันนี้แหละแอมมี่จะต้องโดนสองแม่บ้านจัดเต็ม
ไม่รู้ว่างานเนี้ยแอมมี่จะรับมือไหวหรือเปล่า
ติดตามได้ในช่วงผู้ชายในฝัน

สวัสดี ค่ะสวัสดี ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ

ผ่านไปสองวันแล้ววันนี้วันที่สามแล้วนะคะ

เรารู้แล้วลาลาเบลเหมือนใคร เหมือนใคร

ถ้าหากว่าคุณพาสาวที่หน้าตาน่ารักมากไปดินเนอร์
ในร้านอาหารบรรยากาศดีมาก
กำลังฟังเพลงจิบไวน์ชิล
แต่สาวคนนี้ดันเผลอเรอออกมา

แล้วผมก็จะช่วยเลอเขาจะได้ไม่เขิน อ๋อ

ทำ เฮ้ย กลิ่นทำไมต้องมาด้วยอะ ทำไม

เขาบอกว่าถ้าผู้หญิงที่น้องเอมมี่ชอบเนี่ย
นิสัยดี มีความรู้ หน้าตาถูกสเปคทุกอย่าง
แต่ แต่งตัวเชยมากเลยอะ
จะทำยังไง คือแต่งตัวเชยรับไม่ได้ มันไม่ใช่อะ
คือต้องพูดก่อนว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันสอนไม่ได้
รสนิยมมันต่างคนต่างชอบ
เขาอาจจะไม่ได้แบบเชยของเขาอาจจะดีของเขา

ได้ ได้แหละ แล้วเราจะบอกให้เขาเปลี่ยนการแต่งตัวบ้างหรือว่าเราจะปรับ

ถอดแล้วหาซื้อแบบใหม่มาให้เขาใส่

ก็ได้แหละ เออเออเกลียดมาก

รอหนึ่งและอีกหนึ่งก็ได้
ก็ได้ เออ

ดันเป็นคนขี้บ่นขี้ติ
และติเรื่องแฟชั่นกางเกงขาบานของคุณ

เฉยๆอะผมเจอพ่อกับแม่ผมมา ยี่สิบ
เจ็ดปีแล้ว ก็คุณพ่อคุณแม่
ก็ติติมาตลอด
เนี่ยล่าสุดเมื่อวานกลับไปวันเกิดคุณแม่

แต่งตัวอะไรวะ

แล้วยังไงคือเพราะฉะนั้นเนี่ย

ไปคำถามต่อไป

และตั้งใจว่าจะจีบเข้ามาเป็นแฟนให้ได้เลย

ชอบคุณนะ แต่ยังไม่ลืมแฟนเก่า

เขายังไม่ลืมแฟนเก่า เขาเออ อืมก็จริง ๆ แล้ว

เซนส์อยู่อย่างหนึ่งว่า คนนี้ก็จะ
เรายังลืมแฟนเก่าไม่ได้ ไม่มีปัญหา ก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา

กลัวอะไร คุณอะรับ

แอมมี่ฉัน

เออถูกของเขาอะถูกของเขา เดี๋ยวไปคิด

อย่าได้แคร์ คำถามต่อไป ถ้าหากว่าสาวที่คุณกำลังตามจีบ เป็นคนขี้หึงมาก
เออ แปลกนะผมไม่เคยเจอคนแบบขี้หึงนะเออ มากๆเลยอะ ไม่เคย

ส่วนใหญ่แบบปล่อยฟรีสไตล์มาก จริงป่ะ

คงรู้สึกรู้สึกดีนะ อ๋อ คือไม่เคยเจอคนที่หึงถ้าเจอขี้หึงถึงได้แต่ก็อยู่กับเราแล้วกัน

กางเกงใน

เฮ้ยแต่เห็นเราเห็นเราเห็นเราเห็นว่าเธอไป แอบดูขอดูโทรศัพท์ได้ไหม ได้ก็ถ้าบริสุทธิ์

โอเค เฮ้ย เฮ้ย ผมมีสองเครื่องอยู่แล้ว
กี้กำลังจบ ดีเลยก็เลยบอกเออเนี่ยมันต้องเป็นคนอย่างนี้ไงบริสุทธิ์ใจให้ดูโทรศัพท์มือถือถ้าให้ดูได้ก็ แต่มีสองเครื่องพอละ ฉันมีคำเดียวฉันเกลียดแก คำถามต่อไปเลยค่ะ

เขาบอกว่าถ้าน้องเอมมี่ได้ไปออกเดทครั้งแรกกับสาวคนนึง

ในขณะที่กำลังรับประทานอาหารแบบสวีทหวานเวอร์เนี่ย
มีชายหนุ่มคนนึงท่าทางเข้ม
โหดโหดล่ำล่ำแล้วก็ออกมาปรากฏตัว
แล้วก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนของผู้หญิงคนนี้
คุณจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร

ใหญ่มาก คือ ยืนเนี่ย ใหญ่มาก คือคุณเสียหน้ามองเขาอะ ตามตามพวกก่อนแหละตอนนั้น ไม่ต้องคิดอะไรแล้วถ้าเกิด
เขามาขนาดนั้นอะ แต่ เราคงไม่เราไม่คงไม่ได้โฉงฉางตามพวก เลย ตามพวก ก่อน อันดับแรก
ขนาดนั้นหรอกมั้ง อ๋อโทรตามเพื่อนแล้วไง
ก็คือ ไอ้เป็นกลายเป็นว่าผู้ ผู้ชาย
รู้จักกับเราแล้วแบบผู้หญิงแบบเราก็ไม่รู้

แล้วเสร็จแล้วเราไปกินข้าวกับ ผู้ชาย
อ๋อไปกินข้าวผู้ชาย โป๊ะ โป๊ะ แล้วแล้วน้องโป๊ะคนนั้นยังอยู่ไหม เออแล้วผู้หญิงอะโผล่มา เราก็โป๊ะ เราก็แบบเราก็เออ ไม่

ทำอย่างงี้ไม่ นี่กอดที เอออย่าทำอย่างนี้นะไม่ดี อะคำถามสุดท้าย เกลียดแกแอมมี่ ถ้าแฟนของคุณ

เอ เอรักแอมมี่
ซึ่งดูแล้วแสดงความเป็นเจ้าของสุดคุณจะทำอย่างไร
ผมไม่จีบตั้งแต่แรกแล้วครับเขาเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้

ไม่จริงอะแสดงความเป็นเจ้าของได้แต่แบบเรื่องเสื้อผ้าอย่างนี้

มันกินไม่ชอบฟอนต์นี้
เฮ้ยทำไมมันสนุกอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเจ็ดคำถามที่ได้รู้ตัวตนของคุณมากเลยว่าคุณเป็นคน

ฉันเกลียดแก